งานต้องทำยังไงอะไรยังไงแล้วน้องเขา
มีเหตุการณ์อะไรบ้าง เราต้องทำอย่างไร

ส่งต่อคอปเตอร์แล้วคอปเตอร์ไปคอปเตอร์จะบินไปลงจากไปลงที่
ครับผม เอ่อเขานัดกันประมาณ

หน่วยที่สาธารณสุขที่มานี่ มากมายนะครับ

โรงพยาบาลจากกรุงเทพมาหลายโรงนะครับ
ผมไม่ต้องโฆษณาว่าโรงพยาบาลอะไรจะมาช่วยบ้างอะนะฮะ
แต่ยืนยันว่าเป็นการทดสอบระบบนะ
แต่ผมเชื่อว่าต้องทดสอบตั้งแต่ว่าถ้านำเด็กออกมาได้จะเข้ายังไงตั้งแต่ปากถ้ำเลย

เอา เต็มระบบทดสอบเต็มๆเลยว่าจะเป็นยังไง เลย
นะครับ เพราะฉะนั้น ถึงกระทั่งส่งไปโรงพยาบาลเชียงรายด้วยคอปเตอร์นะฮะ
เพราะฉะนั้นน้องอย่าตกใจเดี๋ยวจะไปบอกว่ามันมันไปจริง
เพราะว่าวันนี้หลายครั้งก็จะมีข่าวลือออกไปว่าเจอแล้วเจอแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้ามีใครพูดที่นี่พูดนิดเดียว
แล้วเห็นคอปเตอร์หรือมีคนถ่ายคอปเตอร์เจอหรือมีคนถ่ายรถหวอเจอที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
มันจะกล่าวจริงๆไปหมดแล้วไม่จะสับสนมากนะครับ
ขออย่าให้พวกเราสร้างความสับสนเลย
สัมพันธ์ไปก่อนเพราะว่าเผื่อชาวบ้านเขา ตื่นตกใจอะไรเงี้ยครับ มีการซ้อมแผนในวันพรุ่ง แล้ว

ผมก็จะบอกว่า อย่างน้อยข่าว
ถ้าผมประจำอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วตกลงแล้วว่ามีความคืบหน้า
ผมจะให้ข่าวอย่างน้อยวันละสองครั้ง นะครับ ครับ

แต่ยังขยายผลไม่ได้กำลังขยาย

อันนั้นอันนั้นคุยกันแล้วก็มีคนอยากจะมาทำ offer ที่จะมาทำเนี่ย
หลายเจ้ามากนะครับหลายเจ้ามากที่อยากจะมาทำตรงนี้
ก็ เอ่อไม่ใช่เราไม่อยากได้รับมา แต่เราดูพื้นที่แล้ว
วิธีที่จะเป็นไปได้ที่สุดก็คือเอาคอปเตอร์ ยก
แต่คอปเตอร์ที่ยกเนี่ยมันต้องยกขนาดไหนก็ไม่รู้อะ
มันน้ำหนักมันขนาดไหนก็ต้องไปทดสอบตัว
ก่อนเรายกแล้วเอียงยังไงอะไร มันอีกอีกอีกขั้นตอนอีกยาวครับ
เรารู้ว่าผู้อะไรนะผู้เชี่ยวชาญ อังกฤษมาสามคนนะฮะ
อเมริกามาเท่าไหร่นะสามสิบสองใช่ไหมฮะ เอ่อวันนี้ ค่ะ
วันนี้ออสเตรเลียส่งกองหน้ามาหนึ่งคน

แปดนะครับพรุ่งนี้ผมจะไปรับที่สนามบินตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆ

ด้านการดำน้ำกับด้านกู้ชีวิต
แล้ววันนี้ญี่ปุ่นมาสองสองราย
ญี่ปุ่นเข้าไปดูในถ้ำเรียบร้อยแล้ว

พวกรายงานตัวแล้ว ค่ะ การการการสูบน้ำนะครับ ออกจากปากถ้ำตรงนี้ การการการการสูบน้ำเอ่อ ถ้าถ้าเราถ้าเรามองจากหน้าถ้ำของหนึ่งโถง
พูดง่ายๆอย่างนี้นะตอนตอนนี้โถงหนึ่งเอ่อน้ำลดไปแปดเซน
จะไม่เมื่อเช้าบอกว่าว่าเมื่อเช้ากำไรไอ้เท่าทุน ตอนนี้กำไรอยู่แปดเซนนะครับเอ่อโถงกลาง นะครับ ตอนนี้เท่าทุน คือ
แล้วตอนนี้กู้ตัวที่สูบที่บอกว่าวันนั้นเสียไปห้าตัวห้าหรือสิบตัวนะผมจำไม่ได้ว่าว่าว่าเท่าไหร่นะฮะที่บอกว่ามันจมตัวที่สูบที่บอกว่าวันนั้นเสียไปห้าตัวห้าหรือสิบตัวนะผมจำไม่ได้ว่าว่าว่าเท่าไหร่นะฮะที่บอกว่ามันจมไปแล้วที่จมแล้วกู้ไปไม่ได้เอ่อตอนนี้เดินเครื่องได้ห้าตัวแล้ว นะครับในในในตัวอันใหญ่นะครับเอ่อถ้าพร้อมปฏิบัติการคือคือซีลเขาก็ทดสอบไปเรื่อยๆนะของเขานะเมื่อกี้ถามเขาว่าดำเขาก็ยังดำทดสอบอยู่นะแต่
เช้าเลยตามเวลาที่เขานัดเนี่ยผมยังต้องอยู่ที่ที่หนึ่ง นะครับผมมีงานภารกิจแล้ว ก็ตอนเย็นผมต้อง ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็โอเคนะครับ อา ค่ะ ครับครับขอบพระคุณนะครับ